ติดตามบรรยากาศล่าสุดที่นั่นจากคุณพัชรวรินทร์เลยค่ะ
จนถึงขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็นำส่งทีมหมูป่าคนที่แปด
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
หลังจากเริ่มภารกิจนำหมูป่าคนที่ห้าในวันนี้ส่งโรงพยาบาลในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีค่ะ
วันนี้นะคะก็ถือว่านำส่งทีมหมูป่าทั้งสี่คนถึงมือแพทย์ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดูบรรยากาศสดกันตอนนี้เลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เองนะคะก็ยังคงมีสื่อมวลชนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
เฝ้ารายงานภารกิจนะคะ นำทีมหมูป่าส่ง โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ตอนนี้ค่ะก็ยังคงติดตามกันตลอดตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยมีการจัดระเบียบของตำรวจภูธรเชียงรายนะคะให้สื่อมวลชนนั้นอยู่หลังแนวแผงเหล็กกั้นค่ะ
เพื่อที่จะไม่เป็นการกีดขวางการจราจรบนถนนสนามบินนะคะซึ่งถนนเส้นนี้ค่ะก็อ่า
ใช้เป็นถนนที่ลำเลียง ทีมหมูป่านะคะหลังจากที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็มาลงที่สนามบินเก่า
จากสนามบินเก่าถึง โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะคะแต่ว่าทางทีมรถพยาบาลนั้นใช้เวลาในการลำเลียงขับรถมาถึงโรงพยาบาลนั้นแต่ละครั้งไม่เกินสองนาทีค่ะ
ซึ่งจะต้องนำส่งให้รวดเร็วมากที่สุดนะคะจึงทำให้ทางตำรวจนั้นก็ต้องจัดระเบียบสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนให้อยู่หลังแนวแผงกั้น
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ
ทางสื่อมวลชนก็ค่อนข้างที่จะชุลมุนหลังจากที่สิ้นขบวนของรถพยาบาลแล้วก็รถตำรวจค่ะ
ตอนนี้เองค่ะอยู่ที่แยกสี่แยกนะคะก่อนถึงจะจะถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
คุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้ รถสามารถสัญจรได้ตามปกติ
บริเวณสี่แยกโดยรอบโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าถนนด้านหน้าของโรงพยาบาล
ที่เป็นตึกอุบัติเหตุ สิบสี่ ชั้น และใช้ชั้น แปด เป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจรองรับ
ทีมหมูป่านั้นยังปิดอยู่ค่ะยังไม่เปิดให้สัญจรผ่านด้านหน้าของโรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งทางตำรวจภูธรเมืองเชียงรายก็ประกาศเขาว่า
หากว่ามีประชาชนที่ป่วยปกติหรือว่าฉุกเฉิน
สามารถใช้เส้นทางด้านข้างโรงพยาบาล
หรือว่าด้านหน้าฝั่งถนนสันโค้งน้อยนะคะ
ในการที่จะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
คือเว้นตรงจุดด้านหน้าของหอผู้ป่วยเฉพาะกิจไว้เท่านั้น
การตั้งแผงนะคะพร้อมกับกำลังของตำรวจภูธรเมืองเชียงราย ประมาณสี่นายค่ะตรงจุดนี้นะคะเพื่อที่จะเอา

ก็จะอย่างที่บอกค่ะจะต้องสัญจรผ่านด้านข้างโรงพยาบาลหรือว่าอ่าด้านฝั่งด้านหน้าที่เป็นส่วนถนนอ่า
สันโค้งน้อยอะนะคะซึ่งตอนนี้เองค่ะก็ไม่ถือว่าวุ่นวายนะคะ
แล้วก็ถือว่าสัญจรได้ตามปกติถ้าเกิดว่าประชาชนที่จะต้องใช้สัญจรเส้นนี้
ก็สามารถมาตามเส้นทางที่ที่ฉันกล่าวแล้วก็ สามารถที่จะ
เวียนจากทางด้านหลังของดิฉันนะคะออกไปทางถนนสนามบินสู่สนามบินเก่าก็ได้
หรือว่าจะเวียนทางฝั่งด้านหน้าโรงพยาบาลก็ได้เช่นกันค่ะ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลประชา
เชียงรายประชานุเคราะห์จังหวัดเชียงรายค่ะ ค่ะขอบคุณคุณพัชรวรินทร์ด้วยนะคะ